เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจว่าทำไมท่านเจ้าอาวาสทำได้ขนาดนี้จริงเชียวหรือ
ท่านเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งนะคะทำร้ายร่างกายแม่บังเกิดเกล้า
ซึ่งคุณแม่อายุเจ็ดสิบสามแล้วจนคุณแม่บาดเจ็บสาหัส
และมีคุณยายท่านหนึ่งพยายามที่จะไปช่วยไปห้ามคุณยายก็โดนไปด้วยจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วดูอาการบาดเจ็บนี่คือคุณแม่นะคะเป็นคุณแม่ของท่านเจ้าอาวาสตาม่วงเลย
เนี่ยดูศีรษะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงมาดูข่าวนี้กันหน่อย
นี่คือคุณแม่ละเอียดนินสุวรรณอายุเจ็ดสิบสาม
มีอาการบาดเจ็บก็คือที่ซี่โครงนะคะ
ก็บอบช้ำเนี่ยตาม่วงแบบนี้หัวแตกเย็บไปสี่เข็ม
ส่วนอีกรายนึงค่ะเป็นคนที่ไปห้ามแล้วโดนไปด้วย
ยายเหงียมอายุ

โอ้โหตอนนี้ทั้งคู่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนาราธิวาสราชนครินทร์
คำถามคือทำไมอะทำไมท่านเจ้าอาวาสทำร้ายแม่ตัวเองแบบนี้

บ้านที่บ้านโคโกหมู่สี่ตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
บอกว่าพระเป็นเจ้าอาวาสวัดโคโกชื่อพระสุทัศน์

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์
ทีมข่าวก็เลยตามเรื่องนี้ให้คือไปถามคุณแม่นะคะ
คุณแม่ละเอียดคุณแม่ของท่านเจ้าอาวาสนะคะ
แม่บอกว่าตอนเช้าวันเกิดเหตุแม่กับชาวบ้านอีกห้าคน
ก็เอาแกงเวียนไปถวายที่วัด
พระสุทัศน์คือพระลูกชายเป็นลูกชายคนเล็กนะคะ
ลงมาเห็นพอดีด่าแม่
มาทำไมที่นี่ ให้กลับไปอยู่บ้านของตัวเอง
อ้าวให้คุณแม่เล่าให้ฟังค่ะ
แล้วตอนนี้ได้ไปแจ้งความไว้บ้างไหมคะ ถวายข้าวเช้า คอยล้างจาน ก็นั่งอยู่เขาก็พอเขาไม่ค่อยเสียงดีลงมา เออมึงอยู่ทำไม อ๋อถวายข้าวเช้าค่ะ แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ตอนนั้น ค่ะ
ที่นี่บ้านของกูอันนี้ไปอยู่เขากงบ้านมึงไปบ้านกูเขามึงทำกูมาก่อนมึงทำกูกับกูว่าจำว่าทำอะไรเราไม่ได้ทำอะไรที คือเขาก็เลยไม่ ค่ะ คนที่พูดนี่คือ ลูกก็คือคนที่เป็น ลูก พระ
เมื่อก่อนทำสองครั้งแล้วแต่ว่าทำไม่ทันหนักเพื่อนมีอยู่เขาก็
อืมคนที่ทำนี่เป็นอะไรกับป้าคะ ลูก เป็นลูกชายแท้ๆไหมคะ?
ลูกคนที่สามที่สุดใต้โครงที่โครงแล้วก็ที่หัวหัวนี่ระบมหมด
มีแตกด้วยเหรอคะ แตกเย็บสี่เข็ม ส่วนยายเหงียมค่ะ
ชาวบ้านที่ไปช่วย แล้วโดนไปด้วยเนี่ยค่ะคุณยายบอกว่าช่วงชุลมุนน่ะนะครับ
ตัวนางละเอียดแม่ของท่านเจ้าอาวาสก็ไปหลบหลังเธอ
ทีนี้ก็เลยโดนตบโดนกระทืบไปด้วยกลัวมากนะคะอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับพระรูปนี้ค่ะ
แม่ก็ล้มลงก็แม่เขา ตอนแรกแม่เขามาพึ่งป้า
พอมาเพิ่งกวาดไปก็ตบแม่เขาแล้วก็แม่ก็ล้มลง
ก็เลยเขามาตบป้าล้มลงแล้วก็กระทืบป้า
ต้องการให้เขาเข้าคุกว่าไม่กล้าอยู่แล้วน่ากลัวตีหัวแม่เขา
อยู่หลังนี้สามครั้งแล้วหลังนี้ก็มาชี้หน้าว่าแม่เขา
แต่ไม่ทันได้ตีป้ายกมือไหว้เขาก็หยุด
โอ้โหดูบาดแผลของคุณยายทั้งสองท่านแล้วน่าเห็นใจมากจริงอะค่ะ
ตำรวจสพเมืองนราธิวาสไปที่วัดโคกโกเลยค่ะไปตรวจสอบนะคะ
ซึ่งก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านด้วยว่าอุ้ยเนี่ยพระรูปนี้ที่ทำร้ายแม่ มีปืนด้วยนะ อ่า โอ้โห
อ้าวพระพกปืนทำไมตำรวจขอตรวจค้นนะคะ
แล้วมีปืนจริงคุณผู้ชมจุดสองสองอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป

เออดูสิตำรวจเลยบอกขอยึดมาก่อน
แล้ววันนี้ก็ให้พระสุทัศน์มาสอบปากคำที่โรงพัก
ตอนนี้คณะสงฆ์จังหวัดถอดถอนพระสุทัศน์ออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสเรียบร้อย
และทีมข่าวของเราบอกมาว่าล่าสุดคือศึกแล้วนะคะ

ทีนี้ทีมข่าวของเราคุยกับพระสุทัศน์ตอนที่ยังไม่ศึกอะค่ะ
เขาบอกว่าที่ทำร้ายแม่ก็เพราะว่าตอนเด็กแม่ทำร้ายเขา
แม่ทั้งหยิกทั้งดึงหู แม่ชอบทำให้ร้องไห้
มันเจ็บปวดฝังใจเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
เมื่อตอนเป็นเด็กจนเด็กเล็กจนโตนั้น เขาชอบทำให้โกรธครับ

หลังจากทุบท้ายทอยจนสมองไม่ทำงานผิดปกติมาแล้ว
เขาก็จะมาทำหน้าแบบหลอกอยู่ข้างหน้า

แบบยังไงอะ ไม่ใช่แบบ คือแม่กับลูกต้องเอาออกเอาใจไม่ใช่
คุณผู้ชมฟังแล้วเข้าใจไหมคะ
คุณผู้ชมฟังดูแล้วมันงงมันแปลกไหมคะ
คือเรื่องนี้นะคะทางสำนักงานพระพุทธศาสนา
อยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนของพรบคณะสงฆ์
แต่อย่างที่บอกไปล่ะค่ะว่าพระสุทธะตอนนี้ศึกแล้ว
แล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสอะไรแล้วก็เป็นนายสุทัศน์นี่แหละ

ครับ ทีนี้ค่ะชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่า
หมดศรัทธาจริงหมดศรัทธามาก
งงมากว่าเป็นระดับเจ้าอาวาสทำกับแม่แท้ๆแบบนี้ได้ยังไง เข้าไปห้าม ไปเบรก ยกมือไหว้ขวางว่าทั้งหมดนี่คือกรรมนะ อย่าทำผมไม่ใช่รู้มากนะกรณีอย่างนี้ขาดความเป็นสมณะนะ เพราะว่า ในกฎบัญญัติสองร้อยยี่สิบข้อของสงฆ์การที่
จะดำเนินการยังไงเพราะว่าทั้งหมดนั้น ไม่อยากจะหุงข้าวให้กินแล้ว ชาวบ้านบอกว่าพระสุทัศน์ตอนที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่นะคะ
ก็เงียบไม่พูดไม่จากับใคร
ตอนเช้าฉันแล้วก็ลงไป

ที่ผ่านมามีความขัดแย้งกับชาวบ้านตลอดค่ะ

เรื่องของการทำร้ายร่างกายแม่บังเกิดเกล้า
และคุณผู้ชมคะไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ

ครั้งนี้ที่เรากำลังเล่าข่าวกันอยู่เนี่ย

ชาวบ้านบอกว่าแม่บังเกิดกล้าวนะ

ดูสิเนี่ยชาวบ้านเขาแบบรับไม่ได้

เบื้องต้นมีข้อมูลเบื้องต้นมาแบบนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะตามให้ต่อ
เพราะว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาพูดคุยกันเยอะมาก

แล้วก็คงจะต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

คือต่อให้ต่อให้ไม่ใช่เป็นพระนะ

ครับแค้นใจจำเอาไว้ฝังใจว่าแม่เนี่ยเคยทำร้าย

แค่อะไรคือความเป็นแม่ลูกอะค่ะ ครับ
โชคดีแล้วล่ะฮะสำหรับพระพุทธศาสนาแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นะ
ที่คนคนนี้เขาจะได้ศึกไปแล้วท่านผู้ชม